คุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่จากกรุงเทพมหานคร
ได้เดินทางลงไปที่ท้องสนามหลวงค่ะ
เพื่อดูแลต้นมะขามกว่าสองร้อยต้น
ที่มีโอกาสเสี่ยงสูงนะคะใกล้จะยืนต้นตาย
หลังจากที่พบทั้งขยะแล้วก็น้ำเน่าเสีย

คุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากพระบรมมหาราชวังเชิญค่ะ
กรุงเทพมหานครเตรียมจัดตารางเวลา
แจกจ่ายอาหารของจิตอาสานะครับ
โดยจะเริ่มดำเนินการพรุ่งนี้เป็นวันแรกครับ
ในช่วงเย็นวันนี้ยังมีประชาชนเดินทางมาที่สนามหลวง
เพื่อถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้ากันอย่างเนื่องแน่นครับ
ซึ่งทุกคนรู้สึกดีใจที่มีโอกาสได้เดินทางเข้าไป
พระบรมมหาพระราชวังครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
มาตั้งแต่ตอนเที่ยงตอนบ่ายค่ะเลิกเรียนเสร็จแล้วก็มาเลย
ที่มาในครั้งนี้ก็เพราะว่าแบบรู้สึกแบบว่าการสวรรคตของท่านนะคะ
ทำให้ทุกคนไทยแบบสะเทือนใจมาก
ก็เลยอยากจะแบบมากราบท่านแบบเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ก็คือเคยคิดไว้ว่าแบบอยากจะรับปริญญากับท่าน
แต่ก็ไม่ได้รับค่ะ
ก็เหมือนแบบเราก็เคยแบบเกิดมาเนี่ย

แล้วพอแบบท่านจากไปก็แบบ
ก็ สะเทือนใจค่ะ

แจกจ่ายอาหารของจิตอาสานะครับ
ที่จะเริ่มดำเนินการในวันพรุ่งนี้
โดยแบ่งเป็นสามช่วงเวลาประกอบด้วยหกนาฬิกาถึงเก้านาฬิกาครับ

และ สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา
ล่าสุดจิตอาสาหลายกลุ่มได้รับทราบถึงนโยบายดังกล่าวแล้ว
แต่ก็ได้มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมไปถึงเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
ผู้แทนพระองค์จาก ยี่สิบห้า ประเทศ ถ้ามา
มาน้อยแล้วก็จัดให้เขาอยู่โซนหนึ่ง
แต่ที่ไอ้เขาที่เขามาเยอะอย่างเจ๊เนี่ย

เรามาทำแป๊บเดียวแล้วมันก็เลิกแล้ว
เราให้ความร่วมมือกับทางทางกรทมอยู่แล้ว
เพราะว่าตรงนี้เขตตรงนี้เรามันเขตพูดง่ายว่า
เป็นเขตใกล้กับพระราชสำนักเลย
เพราะว่ามันอันตรายก็คือจะมาปรุงตรงนี้
จะมีเตาแก๊สมีอะไรที่มันความร้อนอะไรต่างๆ

โซนเหนือเจ็ดแปดอันนั้นสามารถจะปรุงอาหารได้อะไรได้ต่างได้

แล้วเสร็จแล้วก็เข็นมาเข็นมาตรงตรงเต็นต์ของเราแล้วมาตักรับประทานกัน
ขณะที่กรุงเทพมหานครลงพื้นที่สำรวจต้นมะขามรอบสนามหลวง
หลังจากพบว่ามีประชาชนที่เดินทางมาที่นี่
ขยะและน้ำเสียบริเวณต้นมะขามไว้เป็นจำนวนมาก
ทำให้มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดน้ำขัง
และเกิดภาวะรากเน่ากว่า สองร้อย ต้นจากทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ต้นครับ
เจาะรูระบายอากาศและปักลงไปใต้ต้นมะขาม
เพื่อสร้างพื้นที่หายใจให้กับต้นไม้เก่าแก่
ที่อยู่กับสนามหลวงมานานกว่าหนึ่งร้อยปี
โดยเจ้าหน้าที่นะครับขอความร่วมมือให้ประชาชน
งดทิ้งขยะลงบริเวณต้นไม้และงดเทน้ำเสียลงใต้ต้นไม้ครับ
และหลังจากเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปของทุกวัน
เจ้าหน้าที่จะไม่อนุญาตให้ประชาชนเดินทางเข้ามาในที่สนามหลวงนะครับ
เพื่อเป็นการแก้ปัญหาคนเปร่ร่อนที่มักจะเข้ามานอนภายในพื้นที่ครับ

รายงานสดจากพระบรมมหาพระราชวัง